เพราะว่าอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่ง
บุกเข้าไปถึงในบ้านของหญิงสาวคนหนึ่ง ค่ะ

ก็เลยยืนยิ้มอยู่ตรงหน้าต่างอย่างนี้

เป็นผีก็น่ากลัวแต่เป็นคนน่ากลัวกว่าค่ะ
แม้ว่าพี่เขาจะยิ้มก็ตาม พยายามยิ้มหวานโปรยยิ้มแบบว่าเปิดให้ผมเถอะครับเปิดประตูหน่อย ใช่
นี่หน้าห้องนอนเขาแล้วนะเข้ามาในบ้านแล้วถึงหน้าห้องนอนเขาแล้วนะ

โหแล้วเข้ามาในบ้านอะเปิดประตูเดินเข้ารั้วบ้านมาแล้ว
มาถึงตัวบ้านมาถึงห้องนอนเขาแล้ว
รู้ว่ามีพระอยู่ เขาไม่ใช่ผี
นี่โอ้โหในห้องเนี่ยเป็นหลานสาวของบ้านเขานะ
เป็นหลานสาวที่อยู่ในบ้านนี้เห็นไหม โอ้โห เห็นแล้วมันกลัวแทน
จริง นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรียุธยา
จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับนี่ฮะจะเข้ามาในห้องให้ได้นะครับ
แต่ว่าคนที่อยู่ในห้องเขาไม่เปิดให้นะครับก็ยืนยิ้มผ่านหน้าต่างอยู่นอกห้อง
แบบนี้นะครับ ผู้หญิงที่อยู่ในห้องเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็โพสต์เรื่องราวลงในโซเชียลเพื่อเตือนภัยนะแล้วก็ขอคำปรึกษาด้วย
ก่อนที่จะมีคนให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งความ
ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพพระนครศรียุธยา
หญิงสาวผู้เสียหายบอกว่าคืนวันเกิดเหตุผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้าน
แล้วเดินเข้าไปถึงห้องนอน แล้วก็ยืนมองมาที่หน้าต่างพร้อมกับส่งยิ้ม
ขอประตูเรียกจะให้เปิดห้องนะครับซึ่งตอนนั้นได้เรียกหลานสาว
ซึ่งเป็นเด็กหญิงที่อยู่ในห้องคนเดียวให้ออกมารับจดหมาย
ผู้เสียหายก็เป็นเจ้าของบ้านแต่หลานสาวเขาวัยเด็กหญิงเนี่ยอยู่ในห้อง
ผู้ชายคนนี้มาหาเด็กหญิงหลานสาวของเขาเคาะประตูเรียกเพื่อจะให้ออกมารับจดหมาย
แต่หลานสาวไม่เปิดประตูนะเพราะที่บ้านสั่งเอาไว้ว่า
ห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาด ค่ะ นี่ฮะ โชคดีที่หลานเขาเชื่อไม่เปิด
แม้จะบอกแค่ว่าผมจะมายื่นจดหมายส่งจดหมายนี่นะครับหลานสาวตอนนั้นก็เลยถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วส่งไปให้ทางเจ้าของบ้านเขาทางไลน์นะครับตอนนั้น ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขายังไม่เลิกงาน
ก็รีบโทรศัพท์ไปบอกย่าที่บ้านอยู่ไม่ไกลกันให้มาดูหลานสาว
ย่าก็มากับน้าชายมาถึงก็เจอผู้ชายคนนี้นะ ยังไม่ไปไหนนะมันก็ยังยืนอยู่นะ
ยังอยู่ในบ้านนี่แหละ แล้วก็เลยไล่เขาออกไปจากบ้านกันมีการพูดคุยโต้เถียงกันด้วยนะครับ
เพราะก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะจากไปเนี่ยเขาฝากจดหมายเอาไว้ให้กับเจ้าของบ้าน
นี่ฮะจดหมายฉบับนี้ ลักษณะเหมือนกับเป็นการบอกรัก บอกรักเป็นครั้งสุดท้าย ค่ะ
เพราะเดี๋ยวพี่จะไม่อยู่แถวนี้แล้ว โอ้โหแต่มาบอกแบบนี้มันน่ากลัวนะ
ก็พี่จะไม่อยู่แล้วพี่ต้องไปอยู่ที่อื่นแล้ว เห็นไหม นี่ โอ้โหนี่ครับ มีหัวจงหัวใจสีชมพู ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ไหวทางบ้านก็เลยไปแจ้งความตำรวจเอาไว้นะครับ
ตอนนี้มีตำรวจสพพระนครศรียุธยาติดต่อมายังเจ้าของบ้านแล้วนะครับ
ในการที่จะมาตรวจสอบให้นะครับ เดี๋ยวฟังนะฮะทางผู้เสียหายที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้
แล้วสาเหตุที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยสาเหตุอะไรครับพอรู้ไหม
ไม่รู้คือตอนแรกอะมันชอบเดินตามมาก่อนแล้วพอหลังจากนั้นอะมันมีเอาจดหมายมาเหน็บไปตามรถก่อนก่อนหน้านี้
ก็คือจะเขียนจดหมายเหมือนกับทำนองว่าจีบจีบเราเนี่ย ประมาณนั้น บ่อยไหมครับ
ก็ที่ได้ที่เก็บจดหมายไว้ตอนนี้มีสี่ฉบับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีแต่ว่าไม่ได้เก็บไว้
เพราะตอนนั้นไม่คิดว่าจะแจ้งตำรวจ อืมแต่ครั้งนี้ก็คือ ถือว่าเขาบุกเข้ามาในบ้าน
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้มันก็บุกเข้ามาทีนึงแล้วมันมาเคาะแต่ว่าเคาะอยู่ในห้องน้ำ

ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ตามไปที่บ้านพักนะฮะเพราะว่าพอเห็นหน้าเห็นตาจากในคลิปที่หลานสาวของบ้านก็ถ่ายไว้ก็รู้ว่า อืมอ่า
อยู่แถวไหนอะไรยังไงนะครับนายสาธิตคงภัยศาลอายุสามสิบห้าปี
บ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังที่เกิดเหตุเลยอยู่ใกล้กัน
ชายคนนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับเข้าออกเรือนจำเป็นประจำ
โดยนายสาธิตบอกว่า เขาอยู่ในคลิปจริงเขาคือคนในคลิปจริง
คืนวันเกิดเหตุไม่มีเจตนาร้ายแอบแฝงอะไรเข้าไปในบ้านหลังนี้เพียงแค่
อยากไปส่งจดหมายบอกความในใจเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่เขียนไปให้กับ
หญิงสาวที่อยู่ในบ้าน เพราะว่าเขาจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันจะถูกหรือผิด
ผมรู้แค่ว่าหัวใจผมบอกว่าผมหลงรักสาวคนนี้ โอ้โห
แล้วโอ้โหบรรจงเขียนจดหมายแบบลายมือสวย
ถูกต้องจะถูกหรือผิดผมไม่รู้แต่หัวใจผมบอกว่ามันต้องไป
ต้องเอาจดหมายไปให้เขาให้ได้เพราะผมจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ก็ยอมรับผิดทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องบุกรุกบ้านเขาตอนวิการ
ก็อยากบอกความในใจเขา
ว่าเราชอบเขา เราชอบเขา ไม่มีเจตนาร้าย ชอบมานานแล้วใช่ปะ ใช่

บุกรุกในเวลากลางคืนนี่ฮะ

ใจสั่งมาเลยทีนี้
ไปอะเพราะไปบุกบ้านเขาตอนกลางคืนแบบนี้ไม่ได้
เอาไปหยอดตู้ไว้หน้าบ้าน จริงส่งแบบจ่าหน้าซองส่งไปแบบคลาสสิกเหมือนสมัยก่อนยังได้เลย